ไปที่งานวันเกิดของดีเจเพชรจ้าค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะเป็นวันครบรอบ สี่สิบสาม ปี

ซึ่งอย่างที่ทราบกันนะคะก็คือตอนนี้คุณนิวเคลียร์คุณเพชรจ้าเนี่ยค่ะ
เขาก็คือเลิกกันแล้วนะคะ
แล้วก็มาทำหน้าที่พ่อแม่นะคะของน้องไทก้าอย่างดีที่สุดค่ะ
แต่ความสัมพันธ์แล้วก็มิตรภาพที่ดีมันมีต่อกันจริงค่ะ

อย่างงานวันเกิดเมื่อวานนี้นะคะก็พี่เพชจ้าโพสต์ภาพนี้เลยค่ะ
เป็นภาพตัวเองอุ้มน้องไทก้านะคะพร้อมเขียนแคปชั่นไว้ด้วยนะคะว่า

แล้วก็บอกว่าปีนี้จะลุยธุรกิจทุกอย่างที่อยากทำนะคะ
ซึ่งในโพสต์นี้นะคะก็มีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงรวมไปถึงคุณนิวเคลียร์ค่ะ
เห็นหน้าจอเนี่ยค่ะแล้วบอกด้วยนะขอให้กระดูกหลังแข็งแรงนะคะไม่เคล็ดบ่อยๆรวยๆนะจ๊ะค่ะ
ซึ่งเมื่อคืนนี้นะคะที่บ้านของพี่เพชรจ้าเองนะคะก็มีการจัดปาร์ตี้วันเกิดค่ะ
ในทีมนักแข่งรถนี่ที่เห็นตามภาพเลยนะคะ มีโทรฟี่มีป้ายแบบเหมือนแข่งรถจริงๆอะค่ะ
ซึ่งตามธรรมเนียมก็จะมีการเป่าเค้กฉลองวันเกิดครบรอบ สี่สิบสาม ปีค่ะ
แล้วคนที่ถ่ายคลิปนี้ไว้ก็คือนิวเคลียร์นี่แหละค่ะคลิปที่เห็นหน้าจอนะคะ
แล้วนิเคียก็ได้โพสต์ภาพคู่กับเพชรจ้าพร้อมเขียนคำอวยพรนะคะอย่างที่บอกไปน่ารักมากนะคะ
บอกว่าขอให้มีความสุขมากรวยนี่นะคะแล้วก็แท็กด้วยนะคะบอกว่า
เพื่อนรักนี่ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะคะเป็นตาลุงหัวโบราณไปนานนะคะ
ขอให้กระดูกหลังแข็งแรงไม่เคล็ดบ่อยนี่
รวยนะจ๊ะเห็นแบบนี้แล้วนะคะก็รู้สึกว่าคู่นี้เขาทำหน้าที่พ่อแม่ของน้องไทก้าได้สมบูรณ์แบบจริงๆนะคะ
ต่อให้ไม่ได้เป็นสามีภรรยากันแล้วก็ยังมีมิตรภาพที่ดีต่อกันตามภาพที่เห็นเลยค่ะ
น่ารักเนาะเป็นเพื่อนกันได้เลย
ก็เป็นภาพยืนยันนะหลายคนสงสัยคู่นี้เขาเลิกกันเขาทะเลาะกันหรือเปล่า
แต่นี่ยืนยันด้วยภาพแล้วจ้ะก็ยังเลิฟก็ดีนะคะแต่ว่า